มาค่ะมาดูข่าวที่เชื่อว่าหลายคนยังคงติดตามอยู่
แล้วก็เฝ้ารอเลยล่ะว่าตกลงแล้วเรื่องนี้มันจะจบไหมหนึ่ง

เพราะตอนนี้เรื่องราวมันเริ่มลุกลามบานปลายขยายไปใหญ่โตหลายเรื่องแล้ว

จากเรื่องที่ต้องค้นหาว่าสรุปแล้ว

มันเป็นอุบัติเหตุหรือมันมีอะไรมากกว่านั้นไหม

แต่มันมีประเด็นแวดล้อมที่มันเกิดขึ้นที่ใหญ่พอกัน

เป็นภาพมือที่มีนาฬิกาข้อมือกับรอยสักถือปืน
แล้วก็เขียนข้อความมาไว้บอกว่า

ลูกปืนจะมาจากไหนก็ไม่รู้

เพราะว่าลองดูสังเกตชื่อของเฟซบุ๊คที่ใช้โพสต์ภาพนี้

ชื่อเฟซบุ๊กนะคะใช้ชื่อว่า
มันเป็นชื่อของวงดนตรีของคุณแจ๊ดชวนชื่น
ใช่ก็คือเขาบอกว่าน่าจะเป็นเพจปลอมอีก
ที่สร้างขึ้นมาแล้วก็เอามาโพสต์แบบนี้

ทนายตั้มเนี่ยออกมาโพสต์เลยนะคะว่าโอ้โหบังแจ๊กถึงกับต้องขู่ฆ่ากันขนาดนี้เลยเหรอ
ที่โดนพี่หนุ่มแฉกลางจอในเรื่องที่คุณอุปโลกเรื่องผ้าสีขาวของคุณแตงโมขึ้นมาเนี่ย
คุณถึงขั้นต้องมาโพสต์ถือปืนขู่ฆ่าแบบนี้เลยใช่ไหม
ตำรวจเห็นหรือยังช่วยดำเนินการกับผู้ชายคนนี้หน่อย
ก็ปลอมของคุณแจ๊สมาอีกเขาบอกเลยทนายตั้มบอกเลยนะคะว่าทุกคนลองดูนะ
เปรียบเทียบนาฬิกากับรอยสักเทียบกันกับเพจที่ภาพถือปืนข่มขู่พี่หนุ่ม
กับภาพที่เห็นทั้งใบหน้านาฬิกาแล้วก็รอยสักที่มือของบังแจ๊กที่กำลังถือกล้องถ่ายรูป
แล้วเขาก็บอกเลยว่าลองดูซิมันเหมือนกันไหมใช่คนเดียวกันไหม
เนี่ยค่ะเขาก็เลยมีการมาโพสต์เปรียบเทียบกัน
ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อโพสต์ภาพงานวิถีชีวิตกิจกรรมต่างของคุณแจ๊สชวนชื่น
อยู่เพจก็มีการโพสต์ภาพปืนอย่างเงี้ยค่ะ เมื่อเดือนกุมภามีนาที่ผ่านมานี่แหละ
โพสต์ภาพปืนข่มขู่พี่หนุ่มกัญชัยทนายตั้มก็เลยบอกว่าเนี่ยเพจปลอมแน่นอน
พอจับผิดเรื่องภาพถ่ายที่มือถือปืนเหลืองขอมือ ขนาดของมือ รอยสัก เป็นรอยสักคล้ายๆกับปีกนก เป็นเส้นตรงมีสีดำขอบรอยสักเป็นสีแดง ในภาพที่ถือปืนอาจจะมองไม่ค่อยเห็นว่ารอยสักเส้นตรงนี้มันมีกี่เส้น แต่ถ้าลองไปเปรียบกับรอยสักที่หลังมือซ้ายของบังแจ็คเขาบอกว่าเป็นรอยสักลักษณะคล้าย
แต่บางแจ๊กเชื่อว่าหลายคนจำเขาได้เขาก็เคยมีข่าวเรื่องคดีความต่างนานาแต่ล่าสุดที่หลายคนรู้จักและจำเขาได้จริงคือเขาก็มีบทบาทมีส่วนในเรื่องของคดีคุณแตงโมเยอะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเอาคลิปของคุณโอเดชออกมาบอกว่าเนี่ยมันมีเรื่องราวอย่างไรในเรื่องของการหาหลักฐานแล้วล่าสุดคือเอาผ้าสีขาวที่เขาตามหากันให้ควักอ่ะ
แน่เลยเขาเชื่อกันว่าแบบนั้น นอกจากนี้มีคนมา พบ ว่ามีคนคอมเมนต์ใต้โพสต์ เฟซบุ๊ก ของทนายตั้มด้วย
คุณวันอยู่บำรุงเข้ามาแสดงความคิดเห็น
คุณผู้ชมลองอ่านเองก็แล้วกันเห็นไหมคะของคุณวัน
ตอนแรก อ่ากูคิดว่าผ้าสีขาวผู้การส่งให้กูกูไม่แน่ใจว่าจริงหรือปลอม มีแวะ
พอเห็นพวกมึงมีใครบ้างอะ
กัญชัยตั้มเดชาแม่ลนลงเอาปิดท้ายด้วยวัน

คุณวันก็บอกฮะแน่มีแวะแล้วก็มีการพูดจาในเชิงเหมือนกับ
ก็ด่าแหละอะบังแจ๊กนะคะ
นอกจากนี้คุณวันก็เลยเข้าไปแสดงความเห็นในโพสต์ของพี่หนุ่มกัญชัย
ประเด็นของบังเจ๊กด้วยบอกว่าให้เข้าประเทศได้ก่อนเถอะ
พูดประโยคนี้แล้วพี่หนุ่มก็เข้ามาตอบว่าอุ๊ย ตามสไตล์ ตามสไตล์
แต่วันนี้พี่หนุ่มแจ้งความแล้วนะพี่หนุ่มจะแจ้งความแล้วนะคะ
กับคุณแจ๊ดแล้วก็แฟนคุณแจ๊ดด้วยคุณแจง
แจ๊กบอกว่าพี่หนุ่มนี่มีความผิดตามมาตราหนึ่งร้อยแปดสิบเก้านะ

ในคดีคุณแตงโม ทำไมหนุ่มกัญชัยมีคลิปวิดีโอบนเรือล่ะ
ส่วนพี่หนุ่มกัญชัยบอกว่ามีข้อมูลของบางแจ๊กเคยโพสต์ปืนข่มขู่

เนี่ยฮะหลังจากที่พี่หนุ่มกระชัยกำเนิดพลอยนะครับ
ออกมาเผยแพร่คลิปวิดีโอคุณแตงโมบนเรือสปีดโบ๊ทนะครับ
เป็นคลิปวิดีโอที่คุณแตงโมเนี่ยยืนโพสต์นะฮะ
ให้ถ่ายในเวลากลางวันนะครับที่เราเห็นไปก่อนหน้านี้
กระทั่งต่อมาครับบังแจ๊กหรือว่าราชาแจ็คเนี่ย
ออกมาโพสต์ข้อความกล่าวหาถึงพี่หนุ่มกัญชัย
ว่าทำไมหนุ่มกัญชัยถึงมีหลักฐานวีดีโอบนเรือ
โยงว่ามีความผิดมาตราหนึ่งแปดเก้านะฮะ
ทำไมหนุ่มกัญชัยถึงมีหลักฐานรูปภาพวิดีโอบนเรือ
ทั้งทางที่ตำรวจแจ้งข้อหาเพิ่มทำลายหลักฐาน
เพราะห้าคนบนเรือลบรูปภาพหลักฐานต่างนานาไปเรียบร้อยแล้ว
ผมว่าหนุ่มกัญชัยมีความผิดมาตรา
ไม่หยุดเท่านั้นบางแจ๊กออกมาโพสต์ความเคลื่อนไหวระบุในธรรมนองว่า
เตรียมร้องเรียนกศธชเกี่ยวกับรายการหนึ่งก็รายการโหนกระแสนั่นแหละนะ
ซึ่งบางแจ๊กอ้างว่าไม่เป็นกลางชี้นำสังคมให้เชื่อในสิ่งที่ต้องการ
จนทำให้สังคมเกิดความสับสนเอาล่ะนะฮะต่างคนต่างก็บอกว่าอีกคนนึงอะทำให้สับสน
ล่าสุดยังออกมาโพสต์อีกนะนะฮะในธรรมนองเย้ยคุณหนุ่มกัญชัย

เพราะว่ากลัวจะไม่ได้เงินจากพวกฆาตกรในห้าตัวบนเรือ
แฮสแท็กด่ากูเยอะ
นี่ผมอ่านตามเขาเขาเขาลงนะ งานนี้โอ้โหชาวเน็ตมาคอมเมนต์กันเพียบ ค่ะ
หิวแสงบ้างนะฮะแล้วออกมากล่าวหาสร้างกระแสโจมตี
คุณหนุ่มกัญชัยในกระแสโลกออนไลน์นะครับ
แฟนคลับพี่หนุ่มก็โอ้โหเข้าไป ตอบโต้

นอกจากนี้นะครับคุณผู้ชมครับเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับ
เพราะว่าบางแจ๊กโพสต์ภาพปืนข่มขู่พี่หนุ่มกัญชัยในธรรมนองที่ว่า
อยู่ที่ไหนมึงระวังโดนลูกปืนนะโน่นนี่นั่นมาจากคนนี้
ผมไม่เชื่อถือเขาตั้งแต่แรกอยู่แล้วแล้วเป็นการโพสต์ข่มขู่อย่างอุกอาจฮะ
ล่าสุดทีมข่าวไทยรัฐทีวีติดต่อไปหาราชาแจ็คหรือบางแจ๊กเลยนะครับ
เกี่ยวกับกรณีที่เกิดขึ้นเขาเปิดเผยบอกว่า
สาเหตุที่โพสต์โจมตีพี่หนุ่มกัญชัยเนี่ย
เนื่องจากไม่พอใจที่พี่หนุ่มกัญชัยมีคลิปของคุณแตงโม
ทั้งที่ก่อนหน้านี้มีข้อมูลว่าคนบนเรือลบภาพและคลิปออกทั้งหมดแล้ว
ส่วนประเด็นที่เคยโพสต์ขู่พี่หนุ่มกัญชัยยอมรับว่าเขาโพสต์จริง

ประกอบกับบางแจ๊กไม่พอใจที่แขกรับเชิญผู้หญิงคนหนึ่งที่มาออกรายการโหนกระแสน่ะ
แล้วถูกตำรวจนะฮะตามมาแสดงหมายจับหลังจบรายการ
แจ๊กบอกก็เลยโกรธไม่พอใจแทนแขกรับเชิญฮะ

กระทั่งต่อมาบางแจ๊กบอกว่าทีมงานของพี่หนุ่มกัญชัยก็ติดต่อมาเคลียร์
แล้วก็จบลงด้วยดีเข้าใจกันแล้วนะ
แจ๊กยืนยันว่าจะเดินหน้าเคลื่อนไหวเรื่องคดีความของคุณแตงโมต่อไป

คิดให้รอบครอบก่อนด้วยนะเอาลองฟังเขาบ้างอะ
อันนี้หลังจากที่เราโพสต์ขู่แกก็ให้ลูกน้องแกเนี่ยติดต่อเข้ามา
พอคุยไปแกก็อธิบายว่ามันเรื่องนะเกิดไง
มันเป็นยังไงเราก็แหละโอเคต่างคนต่างเข้าใจ

เรื่องที่ คนคนหนึ่งเคย ออกรายการแก
ผมขอไม่เอ่ยชื่อน้องเขานะ

ดันเอาตำรวจมาจับน้องเขาในกลางรายการ

เหมือนวางแผนให้ตำรวจมาหลับมาจับ
แล้วจะได้รายการเราเราได้เรตติ้งขึ้นมา
ฝากบอกให้พี่หนุ่มกัญชัยว่า
จะทำอะไรก็ให้คิดรอบก่อน
แล้วอย่าเอาเรื่องส่วนตัวมาเกี่ยวกับคดีน้องแตงโม
เรื่องส่วนตัวก็เรื่องส่วนตัว

ก็ออกมาชี้แจงนะเกี่ยวกับไอ้หลักฐานคลิปวิดีโอเนี่ยนะ
คือพี่หนุ่มบอกว่ามีอยู่ก่อนหน้านี้แล้ว

รายการโหนกระแสน่ะไม่ได้เพิ่งมี
ฝั่งพี่หนุ่มกัญชัยชี้แจงแบบนี้ครับคุณอรัชพร
ค่ะทีนี้แน่นอนล่ะถูกข่มขู่ชัดเจนโอ้โห
ขนาดนี้แล้วก็ต้องแจ้งความนะคะ

แล้วก็คุณแจงภรรยาของคุณแจ๊สชวนชื่นเนี่ย
ไปแจ้งความกับกองปราบเลยนะคะ
คือสองคนไปด้วยสองข้อหา

ก็ไปในนามภรรยาของคุณแจ๊สด้วยโดน

เพราะว่าเหมือนมีการใช้ภาพวงชื่อวงอะไรอย่างนี้

เลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชน
ก็พาพี่หนุ่มแล้วก็คุณแจง

หนุ่มบอกเลยนะคะว่าเอาจริงนะทั้งชีวิตเกิดมา

คดีนี้ถือเป็นครั้งแรกถามว่าพี่หนุ่มกลัวไหมเรื่องข่มขู่
พี่หนุ่มบอกว่าก็ไม่ได้กลัวนะแต่ที่ต้องแจ้งเนี่ยเพราะเป็นสิทธิ์
แล้วก็เห็นว่าบังแจ๊กก่อเหตุแบบนี้มาหลายครั้งแล้ว

และพี่หนุ่มก็ไม่ตลกด้วยมันเกินเลยแล้วมันล้ำเส้น อืม บุคคลคนนี้คือเขาเขาทำอะไรแบบนี้มาหลายครั้ง
แล้วนะฮะแล้วก็เหมือนกับสุดท้ายเนี่ยก็เงียบหายไปตลอดเพราะฉะนั้นน่ะก็ก็น่าจะมีติดไปนวมสักนิดหนึ่งสำหรับเรื่องของผมนะฮะแล้วก็จริงๆแล้วได้ยิน
มาสักพักหนึ่งแล้วแต่ว่าก็ตอนแรกกะไม่ได้สนใจเพราะในชีวิตไม่เคยมาแจ้งความใครอะไรเงี้ยแต่เนี่ยครั้งแรกแล้วเราก็รู้สึกว่า มันเป็นสิ่งที่ควร
ก็ทำด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ มีความมั่นใจแค่ไหนว่าเป็นฝีมือของบุคคลคนนี้ครับ โอ้ผมมั่นใจมากครับ
ก็ผมดูจากเพจได้มีการเช็คได้มีการ ให้ทางทีมงานเนี่ยไปไปไป ตามไปพูดคุยนะฮะ
มีแม้กระทั่งเสียงที่มีการพูดคุยกันด้วยซ้ำว่ามันคือเขาเอง
เขายอมรับเองอันนี้เราก็มีหมด
ส่วนคุณแจงเองนะคะภรรยาของคุณแจ๊ดชวนชื่นก็บอกว่า
ตัวเธอกับคุณแจ๊ดก็ไปถือเป็นผู้เสียหาย
เพราะบางแจ๊กสร้างเพจโดยการเอาภาพและชื่อวงไปใช้
เคยบอกแล้วว่าไม่ให้โพสต์เรื่องราวของคนอื่น
โดยเฉพาะการแสดงความคิดเห็นเรื่องคดีของคุณตังโม
เรื่องข่มขู่พี่หนุ่มกัญชัยบอกให้ลบก็ไม่ยอมลบค่ะ เราก็เคยบอกเขา
ไปแล้วเคยเคยยื่นไปบอกแล้วว่าขอความกรุณาให้เสนอเพียงแค่เรื่องราวของเราสองคนในเพจนี้แต่เขาก็ยัง
ไม่หยุดเขาบอกให้เราอะติดต่อคุยกับคุณบังแจ๊กเอง เพื่อที่ขออนุญาตเพราะเขาไม่สามารถลบให้ได้เพราะว่าเจ้าของเพจคือคือคุณแจ็ค เราก็เลยบอกว่าอ๋อโอเคค่ะแล้วเขาก็เลยตอบกลับมาว่าเออได้ข่าวว่าพี่อยากคุยกับผม
ทนายตั้มก็บอกนะคะว่าสำหรับกรณีพี่หนุ่มเนี่ยก็คือ
ร้องกองปราบเรื่องของคมคู่และหมินประมาท
คุณแจ๊ดกับคุณแจงคือพรบคอมพิวเตอร์แล้วก็เรื่องของลิข
สิทธิ์จากการที่ปลอมเฟซบุ๊กแล้วก็ข่มขู่ต่างนานาเนี่ยแหละค่ะ
วันนี้คงจะบอกให้เจ้าที่ตำรวจเนี่ยนะครับดำเนินการทั้งหมด
ตั้งแต่รวบรวมพยานหลักฐานตั้งแต่ที่เขาเคยไปทำมาทั้งหมด
ในคดีเก่าอะไรด้วยนะครับแล้วก็บุคคลที่เกี่ยวข้องอื่น
ที่มีการร่วมกันกับบางแจ๊กนะครับในการที่ นำนำข้อมูลเท็จเข้าสู่คอมพิวเตอร์นะครับ
พลตำรวจตรีมนตรีเทศขันผู้บังคับการปราบปราม
เป็นคนลงมารับแจ้งความด้วยตัวเองเลยนะคะ
ก็บอกว่าเดี๋ยวกองปราบจะดำเนินการในทุกมิติ

แล้วก็ต้องดูด้วยว่าคดีนี้เป็นคดีนอกราชอาณาจักร
หรือในราชอาณาจักรเพราะว่าการดำเนินการมันแตกต่างกัน
แล้วก็ต้องพิจารณาด้วยว่าเข้าข่ายความผิด
ส่วนที่สัญญาส่งผู้ร้ายข้ามแดนไหม
เพราะจริงแล้วเนี่ยบังแจ๊กเองก็ถือว่าเป็นผู้ต้องหานะคะ
ในเรื่องของคดีช่อโกง ที่ก็ตอนนี้ก็ยังหนีหมายจับอยู่